จะพาไปดูเรื่องราวของคนดวงดี

งานนี้ต้องบอกเลยว่าปังยกแก๊งค่ะ
ไปรู้จักกับคุณศิวนัทรัฐดำรงรัฐก่อน

เป็นเหรันยิกเหรันยิกและกรรมการวัดพระธาตุดอยคำนะคะ
อ้วนบอกว่าตัวป้าอ้วนเองไปไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจที่
วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
แล้วก็ขอพรว่าตนเนี่ยจะมีงานทำบุญบ้านในเร็ววันนี้
ก็ขอให้คนที่มาช่วยงานในวัน นั้น ถูก รางวัล และ ถ้าถูกจริง ใช่ ค่ะ เพราะว่า ป้าซื้อยก ล้อ
ตนจะพาผู้คนที่ถูกรางวัลมาแก้บน
พอถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาป้าอ้วนก็จัดงานทำบุญบ้าน
ตามกำหนดการก็มีการไปซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งร้อยใบครับ
เอามาแจกให้กับคนที่มาช่วยงานนั่นแหละคนละสองใบสองใบ
นี่คือภาพในวันนั้นนะ จำได้แล้ว จำได้ ข่าวไปด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนที่มาร่วมงานทำบุญบ้านนะ
ถูกรางวัลกันทั่วหน้า เรียกได้ว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคอะค่ะ
ซึ่งป้าอ้วนก็ยังบอกอีกนะว่าทำแบบนี้มาสามปีแล้ว
แล้วก็ถูกโชคถูกลาบกันแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ
และแน่นอนล่ะเมื่อไปบนบานสารกล่าวขอพรกันเอาไว้แล้ว
และสุขสมหวังป้าอ้วนไม่รอช้าค่ะ
พาชาวบ้านที่ได้โชคได้ลาบเนี่ย
ไปแก้บนหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำ
ก็นี่แหละเขานำมะลิมาถวายเป็นธรรมเนียมนะต้องไปถวายพวงมาลัยมะลิ
แล้วก็ไปกราบไหว้เสริมสิริมงคลกันด้วย ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณป้าเขาบอกว่าเขาทำมาสามปีเขาก็โชคดีกันหมด
หลักการคือเขาซื้อเนี่ยลอตเตอรี่หลายใบเอาเป็นร้อยเป็นพันละบางทีนะ
ไปแจกให้กับชาวบ้านหลายคนคือโอกาสถูกมันมีจะมากน้อยก็ว่ากันไป
ใช่รางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็แล้วแต่นะ